ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็อากาศแห้งหลายจุดหลายพื้นที่

เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยในแถบภาคเหนือเนี่ยสองวัด

ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้กลางดึกนะฮะ
ระหว่างที่พระเนรจำวัดจำวัดคือนอนหลับกันอยู่

วัดแห่งนี้ฮะอยู่ที่จังหวัดน่าน

สำมะเนรเอ่ยพระเอ๋ยแตกตื่นตกใจ

คุณขวัญและคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์

คือจุดนี้เป็นเหมือนกับอาคารอเนกประสงค์

เป็นเหมือนกับที่ให้สามเณรเข้ามาจำวัดพักผ่อนกัน

หมายความว่าอะไรคือมีหนังสือด้วย

เพราะว่าเขาต้องมากินนอนอยู่ตรงนี้กัน

แล้วปรากฏว่าระหว่างจำวัดอยู่กลางดึก

พระเนรเขารู้สึกว่าทำไมคืนนี้มันร้อน

ขึ้นมาตกใจมีไฟและมีควันครับ

เพราะว่าวัดแห่งนี้พระเนรรวมกันแล้ว สี่สิบหก รูปครับ
พระแปดรูปเนรสามสิบแปดรูป

ไฟมันโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
มีคนเห็นว่าจุดต้นเพลิงมาจากห้องริมสุด

และเป็นบริเวณที่มีการเสียบปลั๊กพัดลมทิ้งเอาไว้
พอมันปะทุแล้วมันเกิดไฟลุกไหม้ปั๊บ
คราวนี้มันลามอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
แล้วลามจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสอง

เหมือนกับพวกห้องประชุมอะไรต่างด้วยนะฮะ

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ได้เจอกับเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ครับ
นั่นก็คือวัดดอนมูลในตัวเมืองจังหวัดน่านครับ

ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครอาภาษณ์

รอของพิสูจน์หลักฐานดีกว่าว่ายังประสาทสาเหตุว่าคืออะไรอย่าง ประมาณตีสามมาได้ยินเขาออกไปไม่ไม่ก็เลยออกมาดูกัน บังเอิญว่าชั้นล่างเนี่ย มันเป็นห้องนอนของเน้น

โล่งใจนะครับปลอดภัยทุกรูปทั้งพระและเนรนะครับ
ญาติโยมเอ่ยโยมพ่อโยมแม่เอ่ย
นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงสายวันนี้ครับ

ประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนบาทครับ

แต่สันนิษฐานอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
นี่คือที่วัดดอนมูในตัวเมืองจังหวัดน่าน

อย่างที่บอกช่วงนี้อากาศแห้งลมแรง

แรงเหมือนกันแต่ว่านี่คือที่เชียงใหม่ครับ
นี่นะฮะวัดท่าตอนพระอารามหลวงด้วยครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันในการควบคุมไฟ
รถน้ำเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพากันมาครับ
แล้วอาคารตรงนี้นะครับเขามีการต่อเติมคอนกรีต
เป็นอาคารไม้สองชั้นนี่อาคารไม้ เชื้อเพลิงชั้นดีเช่นเดียวกันครับ ค่ะ
ในตัวอาคารเองเนี่ยมีการจัดงานศพอยู่ด้วยครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็เลยรีบดับไฟ
ไฟที่ไหม้ทำให้โลงศพที่ตั้งประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย
ถูกไฟไหม้เกรียมไปด้วย
ญาติของผู้เสียชีวิตก็อยู่ระหว่างนำโลง
แล้วก็นำศพเนี่ยนะฮะไปประกอบพิธีชาปนกิจครับ
สาเหตุที่แท้จริงตำรวจแม่อายอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ดังนั้นทุกพื้นที่คงต้องระมัดระวังให้มากๆ
ไฟฟ้ารัดวงจรหรือการเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้
บวกกับลมแรงอากาศแห้งเสี่ยงทั้งนั้นเลยครับ